เป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถมาแล้วเกิดหลับในในขณะที่ขับรถ
ทีนี้รถก็ไปพุ่งชนลูกวัว
ลูกวัวนอนอาการสาหัสอยู่ที่
ฟูมปากนะคะอยู่ที่กลางถนนสายบางคล้าแปลงยาว
หน้าวัดศรีสุตารามที่ฉะเชิงเซา
หลังจากที่ถูกรถยนต์คันหนึ่งชนเข้าอย่างจังค่ะ

ขับรถออกจากโรงงานเพื่อกลับบ้าน
จู่เกิดอาการวูบหลับในค่ะ
ลืมตาขึ้นมาอีกทีมีฝูงวัวที่ชาวบ้านต้อน
ออกไปกินอาหารกลางทุ่งอยู่เต็มถนนไปหมดเลย
เบรกไม่ทันชนกับลูกวัวตัวนี้

แต่ไม่ทันแล้วนะคะรถไปพุ่งชนลูกวัว
และบอกว่าวัวที่เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง

แต่เป็นวัวจากโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ
ตำรวจสพบังคล้าเรียกเจ้าของรถมาตกลง
กับเจ้าของวัวเพื่อที่จะชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
ก่อนที่เจ้าของวัวจะนำรถยกมาเคลื่อน

คือเจ้าของวัวเขาก็บอกว่าไม่น่าจะรอดแหละ